คุณผู้ชมคะช่วงบ่ายที่ผ่านมามีการประชุมใหญ่สมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งอาเซียนครั้งที่ สิบเก้า นะคะ
ซึ่งในที่ประชุมนั้นได้ร่วมกันสดุดีนายกัมพลวัชรพล อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
ในโอกาสที่ยูเนสโกประกาศยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองค่ะในการประชุมสมัชชาใหญ่สมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งอาเซียน
ได้เสนอวาระพิเศษเพื่อเชิดชูเกียรตินายกัมพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ผู้ก่อตั้งโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบทและมูลนิธิไทยรัฐนะคะ
ในโอกาสที่องค์การวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกมีมติประกาศยกย่อง
นายกัมพลวัชรพลเป็นบุคคลสำคัญของโลกผู้มีผลงานดีเด่นด้านสื่อสารมวลชนและการศึกษา
นายชวรงค์ ลิมปัทมปานีที่ปรึกษาสมาพันธ์เป็นตัวแทนในการกล่าวสดุดีค่ะ
หนังสือพิมพ์โลกที่ประเทศบราซิลด้วยนะคะ ซึ่งก็บอกว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับ
เดียวที่ดำเนินงานตามหลักหนังสือพิมพ์เพื่อการศึกษา
และยังเป็นแหล่งความรู้ให้แก่สื่อมวลชนในอาเซียน

ที่การสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งอาเซียนคนใหม่
ซึ่งได้รับการแต่งตั้งในที่ประชุมครั้งนี้ล่ะค่ะ
ก็กล่าวว่านอกจากการเสนอปัญหาสื่อมวลชนในแต่ละประเทศสมาชิก

พูดถึงกรณีที่นักข่าวเสียชีวิตจากการทำงานเพิ่มขึ้น

ในขณะที่สื่อออนไลน์เข้ามามีอิทธิพล
ที่ประชุมก็ได้ร่วมสดุดีท่านกัมพลวัชรพลด้วยนะคะ
กล่าวสดุดีท่านผู้อำนวยการกำพลที่รับการยกย่องจากยูเนสโกนะครับให้เป็นบุคคลดีเด่นของโลกในด้าน การสื่อสารและก็การศึกษา คุณผู้ชมคะในที่ประชุมได้ต้อนรับองค์กรสื่อมวลชนจากประเทศกัมพูชาด้วยนะคะ
เข้ามาเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการลำดับที่ แปด
แล้วก็ได้มีพิธีมอบตำแหน่งประธานสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งอาเซียนคนใหม่
แก่นายเทพชัยหย่องประธานสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ดำรงตำแหน่งตามวาระสองปีค่ะ
ตัวแทนแต่ละประเทศได้ร่วมลงนามปฏิญญากรุงเทพ
ในความร่วมมือส่งเสริมและพัฒนาวิชาชีพในอาเซียนร่วมกันต่อไปด้วยนะคะ